แต่จุดเริ่มต้นอยากจะเป็นนักร้องใครพยายามจะเอามาเป็นตลกก็ไม่ไป

มันไม่มีทางเป็นนักร้องเขาไม่ให้เป็นเขาไม่ร้อง
ตลกนี่ไม่เคยอยู่ในหัวใจเลยที่จะมาเล่นตลกเนี่ยไม่เอาเลย
ก็บอกไม่เอาแล้วไปทำอะไรแต่ละอย่างมันถูกใจเขาหมด

นักร้องเอ่อพวกพวกหางเครื่องเนี่ยมันสามสิบสี่สิบคนมีดอกไม้อยู่บนหัวตั้ง
แล้วก็มันไม่มีเลยอะไม่มีใครที่จะเต้น
ป๋าก็ออกไปเต้นเขาก็บอกอาเทพออกไปเต้นที่

หน้ามันยังกระแตนน่ะจะดูมันจะไปเป็นเพื่อน

คือไม่อยากจะเต้นเลยแต่ทำไป ถูกใจเขาอีก
ตายแล้วทำไงวะเนี่ย

ซึ่งไม่ได้รู้เรื่องเลย ถูก
มีหมุนมีอะไรมีช่องดอกไม้

แบบแบบแบบชีวิตวิญญาณมันเป็น

คนมันจะเป็นดาราไง
แต่พอมาเป็นตลกแล้วงานเยอะแค่ไหนคะป่า งานที่

พัน ห้าพัน ป๋าแกพูดไม่ครบอีกแล้ว

ยุคพี่เด่นยุคไอ้
ไอ้จุ๋มจิ๋มมายุค แล้วก็มายุคไอ้ยาวมายุค มายุคไอ้มัมอะไรมามาหลายยุค แต่ป่าก็มีช่วงเล่นหนังนะเล่นหนัง เป็นพระเอกด้วย แล้วช่วงนั้น หลายเรื่อง
หลายเรื่องแต่ว่าบางเรื่องก็ถ่ายไปแล้วมันก็ไม่เอาออกก็มี
จากนักจากตลกคาเฟ่อะ
แล้วอยู่ดีเข้าสู่วงการบันเทิง เอาดูดวง ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้มันมาด้วย

ก็ที่ได้บอกนะว่าคืออันที่จริงแล้วเนี่ยมันน่า
แล้วเนี่ยตลกไหมเล่นตลกไหมเนี่ย ไม่
ยังไงครับ ไอ้ดาวเจ้าเรือนกรรมะเนี่ยคือพระศุกร์
พระศุกร์ก็คือดาวประกายพลึกหรือดาวประจำเมือง
มันจะร้องจะเล่นจะเต้นจะลำได้หมดไงเขาเรียกว่า
ชีวิตมันเป็นศิลปะ ชีวิตมันเป็นศิลปะ
หรืออะไรเลยแต่มันเรียนจากความรู้สึกของเสียงหัวเราะ
เออหัวเราะแบบนี้เองถ้าเต็มที่หนักยิ่งขึ้นเลย

ถ้าเองน่าเครียดเดี๋ยวจะทำให้เองหายเครียด
และป่าเป็นคนไม่ได้เห็นใครเครียดมีความทุกข์มีปัญหา
เป็นคนชอบสอใส่ เข้าไป

คือแกเป็นคนรู้สึกว่าโลกใบนี้มันน่าจะมีความสุข
แต่โดยที่ไม่รู้ว่าแกเองก็อยู่ยากน่าดูเลย
ใช่เหมือนสมัยก่อนนะเป็นเด็กชอบเป็นพระเอก
อยู่โรงเรียนนะนะใครไปรังแกผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เลยนะ
จับผู้หญิงเปิดกระโปรงปุ๊บ
โห ไปช่วยเขาสิจะไปช่วยเขาดูได้ไงล่ะ เออไปช่วยเขาต้องไปช่วยต่อย ไปช่วยเขา

เคยมีนะ ไปไปรังแกไปรังแกผู้หญิง โอ้โหอะไรวะ
บอกให้อย่าไปรังแกเลยเจอ มา เจอ ดีกว่าตัวตัว ตัว
ตัวส่วนมากจะหลังโรงเรียนประจำ

แรกโอ้โหเตะได้คนนึงแบบจุกไปเลย
มาที่สองมาอีกแล้วมาลุม
ตัวใหญ่เลยทีนี้ไอ้ตัวใหญ่แล้วไปรังแก่ผู้หญิงอีก
ป๋าก็บอกเฮ้ยไปรังแกเขาทำไมมึงรังแก
กว่า โดนเตะแทบตายเลย
จนสู้ไม่ได้นั่งร้องไห้อยู่นั่นแหละ
แต่ว่าสู้เขาไม่ได้ไงสู้ไม่ได้มันร้องไห้เลย

เพราะว่าอะไรเพราะสมัยก่อนนี้ดูหนังไง เอ้ยมันทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
หนึ่งต่อเจ็ดอะไรเงี้ยสมัยก่อน ดูกันนะชอบ นึกว่าพระเอกเกือบเกือบตายเลยกูโดนเตะทับตาย เราก็นึกว่าเราเป็นเหมือนในหนัง ป๋า
จากที่เราแบบชีวิตเรานะมาจากมาจากนู่นเลยสิบสองเลย
พอเราเป็นตลกชีวิตเราเปลี่ยนไปไหม มันดีขึ้นเนาะ
ก็มีแน่นอนคนเราบอกแล้วปากเชื่ออยู่ตลอดเวลาว่า
ชีวิตคนเรามันไม่ได้อยู่กับที่ตลอดหรอกเราอย่าเพิ่งไปคิดไอ้ตรงที่
เฮ้ยอย่าไปคิด จะไม่มีจะไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอด

ก็คิดสุดท้ายก็คืออยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง ใช่

ในขณะที่ป่าเป็นตลกก็ประสบความสำเร็จดีวันหนึ่ง

จนวันหนึ่งป่าคิดอยากจะมีคณะของตัวเอง
นั่นเป็นธุรกิจแรกที่ป่าคิดอยากจะมีหรือเปล่า?

ออกมาจากพี่เด่นมากก็เป็นเทพโพงามแล้ว
แต่มันมีจุ๋มจิ๋มมีพี่เพชรมีพี่ธงก่อนเนี้ย

เทพจุ๋มจุ๋มเพชรธงอะไรอย่างนี้

แล้วตอนหลังก็ไปเอาไอ้น้อยมาเข้าอยู่อีก
น้อยเนี่ยป่าเอาเข้าตั้งแต่อยู่วงตรีมาแล้ว

ตอนสมัยนั้นมันก็ไปทำงานก็แก๊ก
เราก็เออสงสารน้องพาเข้าไปอยู่วงตรี

ป่าก็ออกมาก็เอามันเข้ามาตอนหลังนี่อีก
หลังจากที่เราเรามีโอกาสแล้ว
ป๋าอยู่วงการมาทั้งหมดจากวันนู้นจนถึง ที่พีคๆสี่สิบปีได้ไหมหรือ สี่สิบ

ป่าจากจากตลกคาเฟ่ซึ่งยุครุ่งเรืองตลกคาเฟ่

แล้วป่าก็ก้าวเข้าสู่ทีวี
ป่าก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ได้ยังไง

ก็ระหว่างช่วงนั้นที่เรามีชื่อเสียงขึ้นมา
ระหว่างช่วงหม่ำช่วงอะไรก็แล้วแต่

หนังเอเทนอยู่ในตอกลึกขนาดไหนค้นออกมา
ล้นออกมาทั้งทั่วประเทศอะ
พวกเราเนี่ยบินกันเหมือนนั่งรถเมย์
ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้บินกันไป

แล้วไปที่ไหนก็คนล้นออกไปถนนยาวออกไป

แต่นี่พอไปดูเดี๋ยวเนี้ย เออทำไมมันได้เงินได้ไงวะ
เป็นมุกนะวันนั้น วันนั้นเราไม่มีอะไรดู เพราะวันนั้นใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกหรอกเอาเพียงแต่ว่าป๋าว่าป๋านี่มันไม่ใช่ตรงนั้นแล้ว
อายุ วัย แล้วก็ความรู้ของเราเนี่ยที่เราเก็บสะสมมันไม่มีโอกาสที่ได้เป็นศิลปิน ได้เต็มตัว
ได้มีโอกาสได้ได้ทำงานไอ้สิ่งที่เราอยากจะทำมันทำไม่ได้อะ
เพราะดูแล้วเหตุการณ์มันเหมือนเป็นกรงเหล็กเป็นประตูเหล็กที่ เอ้ยอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า
อายุปูนี้ต้องคอยในปัจจุบันตายแล้วลองหมุนไปทางอื่นเลยดีกว่า จริงๆว่าอยากจะทำอืม
อยากจะทำอะไรบางอย่างที่ ที่คิดเอาไว้เหมือนชอบอยากจะทำมากสุดคือทำสร้างหนัง
ทำหนังเขียนหนังออกมา แล้วก็อยากทำละครอะไรก็แล้วแต่ อืม
ไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่รักนะ ป๋าเคยทำแล้วนี่เป็นเป็นผู้กำกับหนังลงทุนหนัง
ป๋าก็ทำ ใช่ทำมาแล้วแต่ก็ตรงนั้นก็เพียงแต่เรื่องเดียวก็เรายังอ่า
ยังไม่สะใจเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้น อืม
สี่สิบปี มีรายการพิธีกรรายการประจำทุกวันด้วยซ้ำ ไป อืม อืม
ป๋าเคยรับพิธีกรมากสุดต่อวันกี่ รายการฮะ โอ้ หลายรายการตอนนั้นหลายรายการ

คือ ดอกผลของการที่ได้บ่มเพาะในสายของอาชีพตลกเนี่ยนะ
มันทำให้เมื่อกลับมาถึงยุคจอตู้รุ่งเรืองขึ้นมาเนี่ย
ป่าก็ยังได้คุณอุปการณ์ได้มีโอกาสไปแสดงบทบาทดีฝีมืออยู่บ้าง
ในบทของพิธีกรร่วมต่างรายการอยู่ช่วงหนึ่ง

ป๋าจะเป็นพิธีกรที่อะไรที่มันเป็นจริงจังและเป็นมาตรฐานมากไม่ได้
เพราะว่าอะไรอะพูดเป็นหลักการสักนิดเนี่ยเดี๋ยวก็เละแล้ว
ออกไปเรื่องไหนแล้วไปอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้อยู่ประจำ
เพราะอย่าพูดไปตามที่สมองคิดไปเท่านั้นเอง
เราไม่ได้มีสคริปต์อะไรทุกอย่างป๋าชอบอย่างนี้
เอาจริงเนอะเล่นจริง ๆ ของเรา ถูกต้องเล่นจริง
เอา อารมณ์ ที่จริงๆเดี๋ยวนั้น แล้วที่เล่นเนี่ยทุกครั้ง อารมณ์ พา ไปเออ
เราจะเอาอารมณ์ของที่เราเคยสัมผัสผ่านมาก่อน
เมื่อก่อนกูเป็นเด็กพ่อแม่เคยด่ายังไง
พี่เคยด่ายังไงเพื่อนเคยว่าเรายังไง
แล้วเพื่อนที่มันจะ ว่าเราเนี่ยมันเคยทำกับเรายังไงอะไร
ส่วนมากจะเอาของที่เราเคยผ่านมาเนี่ยเอามาใช้ได้
แล้วเราจะมองเห็นเป็นธรรมชาติมากกว่า
ป่าทำพิธีกรอยู่มาตั้งนานนาน อยู่ดีๆไม่มีงานเหลือเลย

อยู่ยังไงอะ ก็อยู่แบบ อยู่อย่างนั้นแหละ

นี่ไงก็อยากจะรู้วันหนึ่งถ้าตัวเอง
เขาจะได้รู้ว่าป่าเริ่มมาทำธุรกิจตอนไหน
ตอนที่เลิกเลิกจากวงการแล้วหรือเริ่มทำธุรกิจหลังจาก
จากตามดวงเนี่ยป่าไม่ได้ทำแบบแบบขาดตอน
คือระหว่างที่ที่จะเลิกเนี่ยป่าก็คิดอยู่แล้วว่า
มันมีทีวีเราก็ไปไกลไม่ถึงขนาดที่หม่ำไป
เพราะฉะนั้นในเวลานั้นก็มีพยายามจะทำธุรกิจอื่นเสริมเข้ามา
วบคู่กับการพิธีกรที่ได้เงินมาส่วนหนึ่งด้วย
แต่ระหว่างนั้นไอ้ที่ทำธุรกิจมันก็ไปไม่ได้
ติดขัดหลายอย่างก็พยายามสู้แล้ว สู้แล้วอืม
ก็ไปไม่ได้ อีกก็ เลยก็เลยต้องมาหยุดหยุดก็เลยเหมือนกับพักไม่ได้ ไปไม่ได้
เบื่อ เลยเบื่อไปเอง ใจชอบเออนั่นแหละ ลองอะไรก่อน

ป๋า วอหาวอวอ

ตอนที่ป่าเป็นดาราตอนที่งานเยอะ
ตั้งแต่ตลกคาเฟ่เงินป่าต้องมหาศาลมาก
นี่ฉันบอกแล้วไงฉันเป็นคนละยุค

สมัยก่อนเนี่ยห้าแสนก็ต่อ

มันไม่ใช่แบบโอ้โหไปสิเป็นแสนนั่น
เดี๋ยวนี้สองสามแสนอันนี้คนละเรื่องกัน
เนี่ยป๋ามันมามาเร็วไปนิด

ย้อยก็ไม่ได้ไปดีดหน้าใครไม่ ไม่เคยเอาไปดีดหน้าใครหน้ามึง แล้ว และอย่างหนึ่งคือป๋าเนี่ยเวลาแกทำมาหากินได้เงินมาเนี่ย
ถึงมันไม่ได้มากมายอะไรมันก็มีทั้งส่วนที่ต้องจุนเจือครอบครัวพี่น้องอะไรหลายอย่างนะ
คือตัวเองด้วยคือป่าแกไม่ได้เป็นคนสะสมเงินดวงชะตาแกไม่ใช่เป็นคนสะสมเงิน
ได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปอยู่แล้ว ถูกต้องครับประมาณนั้นเลย และมีอันทุกทำธุรกิจทุกครั้งทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จ
คือข้อที่หนึ่งนะ ตามดวงนี้เป็นดวงที่เกิดมาเพื่อทำเพื่อทำนะ งานด้านวงการบันเทิงในรูปแบบต่างๆ
แม้กระทั่งงานเพลงเนี่ยแต่บังเอิญไอ้คู่บุญของป๋าเขาเนี่ยคำว่าคู่บุญก็เหมือนกับ ครูของครูเอื้อ
ครูสุรพล ครูของครูสุรพลคือคนแบบนี้ป๋าไม่ได้มีคู่บุญแบบนี้ร่วมกันมา
เพราะการที่จะเป็นนักร้องนักดนตรีหรือนักร้องที่มีชื่อเสียงได้ครูเพลงสำคัญที่สุดเขาจะขีดเลือกใครนั่นคือความหมาย
ทีนี้ป่าเนี่ยเขาไม่ได้ทำบุญคู่บุญกับครูคนที่ว่ามาเลย จึงไม่ได้มีไอ้สิ่งนี้ไม่ใช่ว่าป๋าไม่มีความสามารถ

เดี๋ยวจะแยกธุรกิจแต่ถ้าเกิดไปทำเพลงถ้ามีคนใดคนหนึ่งนะแม้กระทั่งณวันนี้นะให้ป๋าร้องเพลง แต่มันไม่ใช่เพลงเพื่อมอมเมา
แต่เป็นเพลงแนวแปลกแนวสอนชีวิตแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยนะแม้กระทั่งวันนี้ยังทำได้เลยเพราะอะไร
ร้องเพลงโลกนี้คือละครเนี่ยเอาเด็กที่มา ร้องเนี่ยมันจะได้อารมณ์ไหมมันต้องคนผ่านเจ็บผ่านปวดผ่านรวดร้าว
แล้วร้องเนี่ยมันต้องคิดจิตวิญญาณร้อง คือป๋ายังทำได้แต่มันจะมีใครเห็นไหมล่ะ
แล้วแกจะทำให้เจ็บปวดได้ยังไงล่ะแกยังตลกอยู่เลย
ไม่ใช่ลึกๆของแกเนี่ยไอ้ที่ตลกเนี่ยเดี๋ยวนะ รากฐานของจิตเนี่ยมันทั้งเจ็บปวดรวดร้าวเหงาเศร้า
แต่ไม่แสดงให้รู้เพราะต้องการให้ใครสงสารนี่นี่คือความหมาย
ไม่ใช่ไม่ต้องการให้ใครสงสารไม่อยากจะให้ใครเขาเห็นไอ้สิ่งที่คือ มองสิบปีอย่างเงี้ย จะทุกข์จะร้อน อืม

แต่ว่าชีวิตป๋าเนี่ยนะมันเหมือนไม่กลัวแล้วไม่กลัวน้ำหมู ไม่กลัวน้ำร้อนซะแล้วหมูไม่กลัวน้ำร้อน
มันเหมือนกับบางครั้งบางคราวนะแบบสุดขีดแล้วอะไรอย่างนี้
มันจะมีอะไรมาทุกครั้งไปเลยจนเชื่อมั่นแล้ว มันสิ่งที่เราทำเอาไว้มั้งหรือยังไงก็ไม่รู้
เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเลยทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้กลัวอะไรเลย เหมือนจะสุดๆ
เอานะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักคุณจะไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวต้องมีอะไรมาให้ให้ให้ให้ทำให้เราเดี๋ยว มีคนเดี๋ยวมีเหตุการณ์ดี
ทีนี้เมื่อกี้คือเรื่องดนตรีเรื่องวงการบันเทิง ที่ เป็นมือปืนรับจ้างอะทีนี้ เรื่องธุรกิจ
ที่เหมือนกับเป็นคนทำงานให้เขาหรือเป็นของตัวเองมันก็ได้พอมีพอกิน
มันไปได้นะแล้วก็เป็นที่รู้จัก อย่างหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์ที่เป็น
ไม่ใช่เป็นตัวเงินนะที่เป็นทรัพย์วิเศษ ก็คือการที่เป็นที่รู้จักชื่อเสียงอ่าใช่ครับผมอืม อืม
แต่พอจะทำธุรกิจเนี่ยมันมีอย่างนี้นะว่าตัวธุรกิจถ้าจะทำนะมันแยกเลยนะ
อาหารของกินของใช้ของสวยงามสุขภาพพวกนี้ทำได้แต่ทำปีไหนทำกับใคร
หนึ่งเอาเงินคนอื่นมาทำได้ไหมไม่ได้ ทำร่วมกับใครได้ไม่ได้
และถ้าเกิดทำแล้วไปฟังคนมากไหมไม่ได้มันต้องทำไปอย่างที่ใจอยากทำ
ใครจะพูดไงไม่ฟัง ทำแบบนี้ทำได้แต่ป๋าเป็นคนมีเวรกรรมอย่างหนึ่งว่า
ตัวธุรกิจถ้าจะทำนะเป็นอุปสรรคต่อดวงนี้ในเรื่องของกรรมะคือการงานตลอดชีวิต
ในชาตินี้ เคยอาจจะมีลูกแล้วไม่พร้อมแล้วเขาแท้ง
อันนี้ผมเชื่อมั่นเลยผมว่าผมว่าตรงนี้แน่ๆ

ดาวคู่ครองเนี่ยคือพระจันทร์พระจันทร์มันก็แปลว่าอ่อนไหว
ใครที่ได้มารักป่าเทพและใช้ชีวิตด้วยร่วมกันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขนะ
ชาตินี้ทั้งชาติก็ลืมไม่ได้และคงจำได้อีกหลายชาติ
ฉะนั้นหมอดูนี่บางครั้งก็ ถ้าคนแบบน่าเชื่อก็เชื่อ